ผู้ชมครับเดี๋ยวมาตรวจสอบหน่อยนะครับ
หลังจากที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ได้มีการประกาศเกี่ยวกับเรื่องของการใช้มาตรการในการ
ป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดสิบเก้า
หลายมาตรการอย่างที่ เราทราบกันดี ใช่ค่ะ
หนึ่งในนั้นที่สำคัญก็คือเรื่องของร้านค้าร้านอาหาร

แต่ห้างเนี่ยร้านทั่วไปที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับอาหารการกิน

นอกจากกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลหลายจังหวัด
ก็ใช้มาตรการนี้นะครับท่านผู้ชมครับอาจจะแยกย่อยแตกต่างกันไปบ้าง
เรารวบรวมมาให้นะครับท่านผู้ชมครับถ้าภาคเหนือเนี่ยที่เขาประกาศลักษณะแบบนี้นะฮะ
ปิดพื้นที่เสี่ยงที่คนจะไปเจอเจอกันเยอะเอาแบบเข้มข้นกันเลยเนี่ยนะ
ภาคเหนือสิบเอ็ดจังหวัดที่ประกาศแล้วนะครับเชียงใหม่เชียงรายพยาวลำปางลำพูน
อุตรดิษฐ์กำแพงเพชร พิศนุโลกเพชรบูรณ์สุโขทัยอุทัยธานี
ใช้มาตรการเข้มข้นเช่นกันนะฮะ
เปิดห้างสรรพสินค้าได้เฉพาะโซนซุปเปอร์มาร์เก็ตที่เหลือปิดหมดนะฮะ
ร้านสะดวกซื้อเปิดเหมือนเดิมนะฮะร้านค้าร้านอาหารเปิดได้
แต่ต้องจำหน่ายแบบให้กลับบ้านเท่านั้น
ภาคอีสานส่วนใหญ่ที่ออกมาตรการเข้มข้นจะเป็นพื้นที่เมืองเศรษฐกิจนะครับ
อย่างเช่น นี่ฮะขอนแก่นนครราชศรีมาบุรีลำอุดรธานีชัยภูมิกาลสิน
ศรีสะเกดสุรินบึงกาลนะครับ
ภาคกลางแล้วก็ทางฝั่งตะวันตกนะฮะ
นี่เป็นพื้นที่ใกล้กรุงเทพมหานครนะครับ
ที่ประกาศมาตรการเข้มข้นแบบนี้เหมือนกันนะครับ
แล้วก็เพชรชบุรีด้วยนะฮะ
ภาคตะวันออกตอนนี้ที่ประกาศแล้วก็มีที่นครนายกนะฮะ
ภาคใต้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นที่เมืองท่องเที่ยว
กระบี่ชุมพรพัทธลุงภูเก็ตสงขลา
แต่ว่ารายละเอียดปลีกย่อยอาจจะแตกต่างกันไปนะฮะ
แต่ว่าหลักก็พวกห้างใช่ไหมปิด
สถานที่ออกกำลังกายเสริมสวยอะไรพวกนี้
ใช่ค่ะหลักก็คือพื้นที่ที่คนไปรวมตัวกันเยอะค่ะ

คำชโนธเขาก็ปิดเป็นวันที่สองแล้วนะคะคุณผู้ชมที่อุดรธานีค่ะ
หน้าเกาะคำชโนธวังนาคินดินแดนพญานาคาราช
ปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมาที่ตำบลบ้านม่วงอำเภอบ้านดุง
วันนี้ก็มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยหมู่บ้านอาสาสมัครชาวบ้าน
ช่วยกันฉีดล้างถนนแบบนี้ค่ะรอบเกาะคำชโนธนะคะ
ปิดเป็นวันที่สองแล้วกำหนดปิดก็คือยี่สิบสามมีนาคมถึงห้าเมษายน
นะคะ ก่อนหน้าจะปิดเนี่ยค่ะ
นายปิยะปิดนำนายอำเภอบ้านดุง
พร้อมด้วยกรรมการบริหารคำชโนธทำพิธีบวงสวง
ขอขมาพ่อปู่แม่ย่าที่ลานไหว้หน้าศาลภายในเกาะนะคะ
คือบอกกล่าวก่อนว่าขอปิดเกาะสิบสี่วัน
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ลูกศิษย์ลูกหาก็สามารถติดตามทางไลน์ได้
เขามีลายคำชโนธครับเขาจะบอกเรื่องที่คุณผู้ชมอยากลุ้นกันเป็นประจำเดือนละสองหนอะไรแบบเนี้ย

ไม่รู้ว่าไปลองแอดไลน์กลุ่มคำชโนธดูดิฉันไม่ได้อยู่ในกลุ่ม
ก็ต้องมีอะไรฮะฝนตกฝนไม่ตกอย่างนี้ใช่ไหมอยู่
ซื้อลอตเตอรี่นี่ไงนี่ไง แต่ว่าผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่อุดรธานีเนี่ยค่ะ ครับ
วันนี้มีเพิ่มสองรายนะคะ รวมผู้ติดเชื้อทั้งหมดหกรายแล้วนะคะ